พาคุณผู้ชมไปที่ชัยนาธนะคะ

ต้องบอกว่ามากันอย่างยิ่งใหญ่มาก

เกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยของลูกสาว

คือคงรำกันจนเหนื่อยค่ะ ครับ

ค่ะก็เลยเอาภาพมาให้ดูว่าเป็นการแก้บนที่ยาวนานมาก

ใช่ ค่ะ สาม ชั่วโมงอย่าไปวู้วามคุณเขียนมา
ออมแรงค่อยรำไปเรื่อยรำไปเรื่อยค่ะ

นางสงวนน้อยสำแดงอายุหกสิบเจ็ดค่ะ

เป็นเศรษฐินีชาวชัยนาธนะคะกับญาติญาตินะคะ
นำหัวหมูไข่ต้มพวงมาลัยรถแห่

ที่วัดสังคารามตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาธนะคะ
เพราะว่าลูกสาวสองคนเนี่ยหายป่วยจากอาการปวดหลัง

ปวดหลังแล้วก็ ต้องเดินทั้งคืนเลยอย่างเงี้ย

ลูกชายครับ ลูกสาว ลูกสาว

แล้วก็กลางคืนก็นอนไม่ได้
ก็เลยบ่นว่าให้หลวงพ่อช่วย
แล้วก็จะให้แกวง
แล้วก็ป้าก็ลูกสาวมาปลูกบ้านให้ที่ต่างจังหวัด
ก็อยากจะบอก
ว่าให้เจ้าที่

หลังหนัก ไม่รู้อยากจะอะไรมาทับ อ๋ออาจจะเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจประมาณนั้น
สงวนบอกว่าลูกสาวสองคนนอนไม่ได้ค่ะ
ปวดคอปวดไหล่ปวดหลังคือแบบนอนไม่หลับเลยอะ
ไม่รู้ว่าเป็นผีเจ้ากรรมในเวรมาขี่คออะไรหรือเปล่า
ไปหาหมอเป็นสิบสิบรอบไม่หาย
ก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกสาวไปปลูกบ้านให้แม่
แต่ว่าก่อนสร้างบ้านเนี่ยตัดต้นมะขามต้นใหญ่มากขนาดสิบคนโอบอะค่ะ

พอตัดต้นมะขามเสร็จปุ๊บอาการมาเลย
อ๋อเหรอฮะ ใช่ก็เลยไปบนเอาไว้กับหลวงพ่อปลื้ม
ว่าขอให้หายนะแล้วหายจริงก็เลยมาแก้บนแบบนี้นะคะนางสงวนบอกว่าก็รู้ประวัติของหลวง
วาดองค์แรกของวัดสังฆาราม หลวงพ่อปลื้มก็เรียนวิชากับหลวงพ่อโตวัดวิหารทองศึกษารุ่นเดียวกับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามอำเภอสรรคบุรี
เชื่อว่าหลวงพ่อปลื้มมีวาจาสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้หลวงพ่อโม
พูดอะไรก็เป็นไปตามวาจาก็เลยศรัทธามาบนเอาไว้นะคะ
ก็เลยมาแก้บนค่ะคือบ้านปลูกเสร็จแล้ว
ลูกสาวก็หายป่วยแล้วด้วยแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะครับ
ถ้าเอาหลักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะช่วงที่ลูกสาวไปสร้างบ้านให้แม่ก็ไปดูงงดูงาน
เอี้ยวเอ้าอะไรคอเคล็ดก็เป็นไปได้ ใช่ไหม เครียดหรือเปล่าบางทีเครียดเครียดก็ปวดคออะไร
ช่วงเวลาผ่านมาก็หายพอดีแต่ว่าเพื่อความสบายใจก็ทำไปเถอะ